หลายคนก็อาจจะมองว่าเป็นรูปร่างปกติสี่เหลี่ยมทั่วไปนะ
ด้วยการประยุกต์รูปแบบต่างให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น

ติดตามได้จากคุณจิรภาสุริสุขเลยนะครับ

คิตตี้ที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมดูแปลกตาเช่นนี้ถูกดัดแปลงมาจากเคสคอมพิวเตอร์
ที่ใส่จินตนาการสร้างเคสคอมพิวเตอร์แนวนี้ขึ้นมาค่ะ
แม้จะไม่ใช่คนที่มีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์แต่ก็ได้เห็นผลงานคนอื่นจนเริ่มสนใจ
งานอดิเรกที่ชื่นชอบโดยที่ใช้เวลาว่างจากการส่งแก๊ส
ซึ่งเป็นธุรกิจส่วนตัวของครอบครัวมาสร้างสรรค์ไอเดีย
ผ่านวัสดุอุปกรณ์เหลือใช้อย่างขวดน้ำ เหล็ก หรือซื้อเพิ่มเติมอย่างที่เขาต้องการค่ะ
ไม่มีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์เลยครับไม่มีเลยสักนิดไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร
ก็ลื้อไปพังไปลื้อไปพังไป
ไปเจออะไรก็เออสวยดีก็เก็บไว้ เก็บไว้ในหัวเก็บไว้ในหัว
แล้วก็ลองเอาออกมาดูว่า อันไหนเอามารวมเอาไหนออกแบบมาอย่างไง
อันไหนเราดัดสามารถดัดแปลงเอามาผสมผสานกันให้ออกมาเป็นยังไง
เขาบอกว่า modern นั้นก็เหมือนกับการแต่งรถแต่งบ้าน
เพียงแค่สิ่งที่ทำการตกแต่งนั้นเป็นเคสคอมพิวเตอร์
ที่นอกจากจะใช้จินตนาการแล้วยังช่วยฝึกสมาธิให้เขาด้วยค่ะ
เรื่องเวลามากกว่ามันทำให้ ได้มีเวลาคิด
ได้มีเวลาทำอะไรแล้วก็ ทำให้ใจผมมาเย็นลง
ส่วนงานที่ออกมาก็ อีกเรื่องหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง
แต่ปัจจัยหลักก็คือทำให้ผมมีเวลาอยู่กับที่มากกว่า
เพราะผมเป็นคนไม่ค่อยชอบอยู่กับที่ชอบไปเที่ยวชอบไปไหน
ผลงานของนำโชคนั้นมีมากกว่า หก ชิ้นงานค่ะ
แต่ละชิ้นงานก็ใช้เวลาออกแบบนานกว่า สอง เดือน
และมีลักษณะแตกต่างกันออกไป
บางรูปแบบมีการนำน้ำเข้ามาตกแต่ง
เพราะจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของคอมพิวเตอร์
ไม่ให้เครื่องร้อนและภูมิใจกับทุกผลงานที่ได้
พร้อมนำผลงานไปแข่งขันในระดับประเทศอีกต่อไปค่ะ จีรภา สุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน